ก็มีผู้ชายคนนึงนะเขาก็ไปซื้อถั่วคั่ว
ยี่ห้อหนึ่งมาจากร้านขายของชำ
ก็มานั่งโก๊งวงเล่ากินกับเพื่อนกัน
กินเข้าไปเพื่อนคนหนึ่งกินเข้าไปกัดดังกึ๊ก

ทำไมฮะ คายออกมามันไม่ใช่ถั่วนะคุณ

มาในถั่วมาในถุงถั่วนี่แหละค่ะ

ในพื้นที่ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังนะคะ
ชาวบ้านเขาก็จับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์กันเลยว่า

นายเอกชัยด้วงทองวัยสี่สิบห้าปีหนึ่งในโอ้โห

หนึ่งในจำนวนลูกค้าที่มาซื้อถั่วยี่ห้อนี้
เขาบอกเขาซื้อไปสิบเจ็ดมกราคม

ต้องรีบคายออกมาเลยเพราะว่ามันมีของแข็งปะปนอยู่ด้วย

พอเอามานั่งพินิจพิจารณาดูแล้วเขาก็บอกว่ามันน่าจะเป็นฟันมนุษย์นะ อ่า เหมือน ฟันว่าลูกหิน แล้วกัดกินกันกี่คนนะคะ สองคนครับสองคน สามคนนั่งกินสามคน
คนแรกกับคนที่สองคนที่สามลงความเห็นว่า อ่า พี่เขาว่าเป็นควัน ไอ้ไอ้ไอ้พี่เอาอีกคนดู
พี่ชัยดูพี่ชัยก็ว่าไม่ใช่หินก้อนหินใช่ไหม
ก็เขาเป็นเขาทำงานอยู่เกี่ยวกับนั้นเพราะว่า
ไม่ใช่ลูกหินเขาว่าเป็นฟัน
ผมว่าหลายคนไม่กล้ากินถั่วไปสักพักหนึ่ง

คือนายเอกชัยคนนี้เขาไปซื้อถั่วคั่วแบบนี้ค่ะ

ภรรยาของเจ้าของร้านขายของชำ
ก็เลยลองเอาของแข็งนี้ไปทำการตรวจสอบด้วยการฝนกับแผ่นเหล็ก
เธอก็บอกว่าน่าจะเป็นฟันจริง
แต่ว่าตัวเธอเองบอกว่าก็ไม่ได้มีเจตนาจะเอาผิดกับโรงงาน
หรือว่าต้นโรงงานผลิตถั่วคั่วนี้นะคะ
แค่อยากจะให้ดูแลเรื่องความสะอาดแล้วก็ความปลอดภัยให้มากกว่านี้หน่อย
ส่วนตัวนายเอกชัยเองก็ยืนยันเหมือนกันว่าก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอก
แต่ว่าถ้าให้ซื้อกับแก้มอีกถั่วคั่วคงจะไม่อยู่ในลิสต์อีกต่อไปแล้วจ้า

กินถั่วได้ฟันคุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่ด้วยนะ ขออภัยจริงคุณผู้ชมแต่ก็ระวังด้วยแล้วกัน
หยิบอะไรเข้าปากก็ดูหน่อยมันเป็นถั่วมันเป็นฟันหรือเปล่าอย่างนี้นะ